พาไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันหน่อยนะคะที่นั่นชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ
คุณผู้ชมดูวงกลมสีแดงนะคะนั่นคืออะไร นั่นคือลิงค่ะแล้วก็หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นพญาลิงหรือเปล่า
ตัวใหญ่อย่างเงี้ย ตัวใหญ่มากอะเนี่ย คนที่ถ่ายได้เนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งจากด้านล่างเขาหน่อตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เราไปสอบถามพูดคุยกับคุณอินทัศน์สิริจันโทอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจตำบลบ้านแดนบอกว่า
คือเนี่ยท่านนี้สักประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
เขานั่งอยู่ที่จุดบริการประชาชน
พอมองแหงขึ้นไปบนเขาหน่อ
สังเกตเห็นลิงตัวใหญ่นั่งตรงานอยู่บนยอดเขา
ก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย

ลิงตัวนั้นโชว์แบบนั้นสักประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็หายไปค่ะ
มันก็เป็นรูปยืนยืนแล้วเดินไปทั่วประมาณนี้
เพราะกล้องมือถือมันก็ถ่ายได้
ไม่ไม่ชัดมาก จัดว่าใหญ่นะครับ
เอาล่ะพอเห็นแบบนี้แล้ว
เราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณเขาหน่อ

บริเวณนี้คุณผู้ชมปรากฏว่ามีลิงสแหมดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ลิงเหล่านี้จะลงมาหากินหาอาหารในช่วงเวลากลางวัน
ถ้าเกิดว่าใครเคยสัญจรผ่านไปมาบนถนนผลโยธินช่วงรอยต่อ
ระหว่างจังหวัดนครสวรรค์กับจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ก็จะเห็นว่าเขาหน่อมันอยู่ติดกับเขาแก้ว
ลักษณะเป็นภูเขาหินปูนรูปทรงแปลกตาเห็นไหมฮะ
ทั้งเขาหน่อและเขาแก้วเนี่ยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
เราไปถามเจ้าอาวาสวัดเขาหน่อท่านบอกว่า
โดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเห็นพญาวานอนนะ
แต่เมื่อสิบปีก่อนเคยได้ยินเสียงลิง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเสียงลิงตัวใหญ่มาก
ร้องเสียงดังกังวานจากยอดเขา
อีกคนหนึ่งที่เราไปถามชื่อว่าคุณสังอายุ แปดสิบห้า ปี
เป็นชาวบ้านที่เขาหน่อเล่าบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนี่นะคะลุงสัง ย้อนกลับไปเมื่อ
ที่แล้วเคยเห็นพญาลิงบนยอดเขาเหมือนกัน
ชาวบ้านเชื่อว่ามีพญาลิงอาศัยอยู่บนเขาหน่อและจะไม่ลงมา
ข้างล่างเพราะจะมีบริวารลิงเนี่ยคอยหาอาหารไปให้กินเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องแปลกนะพญาวานรพญาลิง อืมคนเห็นเขาก็บอกเขาเห็นนะเนาะ แปลกดีนะคะ ค่ะ